เพื่อหาทางแก้ปัญหานักเรียนยกพวกตีกันไปหยก

แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ได้เกิดเหตุนักเรียนช่างกลยกพวก
ใช้ปืนแล้วก็มีดรุมทำร้ายร่างกายคู่อริ
ที่เคหาร่มเก้าส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองคน
หนึ่งในนั้นเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ถูกกระสุนปืนเข้าที่ท้อง

บันทึกภาพวินาทีที่กลุ่มนักเรียนช่างกลสถาบันแห่งหนึ่ง
ใช้ปืนและมีดรุมทำร้ายนักเรียนต่างสถาบัน
บริเวณเคหะร่มกล้าวซอย ยี่สิบเก้า แยก เจ็ด
จนทำให้อีกฝ่ายต้องวิ่งหลบหนีเข้าไปภายในร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ส่งผลให้ประชาชนและพนักงานที่อยู่ภายในร้านต่างวิ่งหนีตายกันอลละมาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายหลังจากนักเรียนช่างกลกลุ่มนี้
เจอคู่อริขับขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน จึงชักปืนขึ้นยิงสามนัดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
คือนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันถูกยิงเข้าที่ขา ส่วนอีกคนเป็นแม่ค้าขายของอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ถูกยิงเข้าที่ท้องอาการสาหัส ส่วนกลุ่มนักเรียนที่ลงมือก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในเคหะร่มเกล้า
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
พร้อมสั่งการให้ตำรวจนครบาลร่มเกล้าเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะถือเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
โดยตำรวจทราบเบาะแสของกลุ่มคนร้ายและอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาไม่ต่ำกว่าสามคนในวันพรุ่งนี้
การก่อเหตุและการใช้ความรุนแรงเข้าห้ามหันกันของกลุ่มวัยรุ่นเป็นปัญหาที่สะสมมายาวนานและทวีความรุนแรงมากขึ้น
เพราะหากมองย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กลุ่มคนร้ายเจ็ดคนเพิ่งก่อเหตุใช้ปืนยิงเยาวชนชายอายุเพียงสิบห้าปีเสียชีวิตในท้องที่ตำรวจนครบาลมีนบุรี
ตำรวจสามารถกดดันจนผู้ปกครองนำเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีทยอยเข้ามอบตัวอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งต่างก็สารภาพว่าไม่มีเหตุโกรธแค้นแต่เพียงเพราะมองเขม่นกันจึงก่อเหตุสลดขึ้น
ด้านผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เด็กอาชีวะก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้ง
ถือว่าเป็นปัญหาของสังคมที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันดูแลตักเตือนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก
ส่วนใครกระทำความผิดก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายและเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติด้วยความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน